นี้มาตามความคืบหน้าหน่อยค่ะเป็นเหตุสะเทือนขวัญเลย
ข่มขืนยายสาลีวัยเจ็ดสิบสองปีที่สุพรรณ
คือจับตัวลุงอองวัยหกสิบหกปีได้แล้วนะ
แต่ตัวลุงปฏิเสธนะแล้วตอนที่คือเอาตัวขึ้นรถไป
ลุงยังยิ้มร่ายังโบกมือให้กับนักข่าวอยู่
สยะยิ้มอะ ใช่ค่ะแล้วคือนักข่าวก็ถามไงว่าลุง
มีอะไรอยากจะพูดไหมเดี๋ยวลองฟังค่ะ
ครับ ลุงลุงอยากพูดอะไรหน่อยไหม ไปเลยไปเลยมามามามามาไม่เป็นไรครับไปไปไปไปเลยไปเลยไป ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยไม่มีอะไรจะพูดเดี๋ยว ไปเลย ไม่มันพูดมันบอกไม่มีอะไรจะพูดเว้ยเมื่อกี้เนี้ย โอ้ได้ยินไหมคุณผู้ชม
ไม่มีอะไรจะพูดเว้ยนี่แหละเป็นจังหวะที่ตำรวจนำตัว
ในละอองขาวพันธ์วัยหกสิบหกปีเนี่ยที่ฆ่าข่มขืนยายสาลีวัยเจ็ดสิบสองปี
เนี่ยนะคะนักข่าวพยายามถามไงแล้วก็ได้ยินแบบเมื่อกี้แล้วใช่ไหม

แต่ขั้นตอนการสอบสวนสอบปากคำเขาก็ไม่ปริปาก
คุณคิดดูสิผู้การผู้การภาคเจ็ดเป็นคนสอบสวนเองนะ
แล้วก็มาบอกตอนหลังจากสอบบอกว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้
เขาไม่สะทกสถานอะไรเลยปฏิเสธด้วยอะ

แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเรื่องของการกระทำชำราว
ข่มขืนกระทำชำราวโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วคุณรู้ไหมไปตรวจดูนะ
ลุงอองกินเหล้าตรวจฉี่ก็ฉี่ม่วงด้วย
แล้วเมื่อแปดเดือนที่แล้วก็โดนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกาย

แล้วที่ลุงอองอ้างว่ากินยารักษาจิตเวช
อันนี้ตำรวจเขาบอกว่ายังเป็นแค่คำกล่าวอ้างนะ

ไม่งั้นลุงออมหัวหมอหรือเปล่า
แล้ววันนี้ตำรวจที่สพเดิมบางนางบวช

นี่คือลุงอองตอนที่เอาตัวไปขึ้นรถ

มันมีช็อตที่ยิ้มแล้วก็โบกมือให้กับนักข่าว
เนี่ยจังหวะนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ย
โอ้โหยิ้มเนี่ยโอ้โหยิ้มเห็นฟันเลยยิ้มกว้างเลย
ยิ้มฟันขาวแบบนี้แล้วก็ โบกมือให้กับนักข่าวโอ้ โห
แต่ถึงแม้ว่าลุงอองจะปฏิเสธยังไงก็ตาม

คือตำรวจมั่นใจมากนะฮะ
มั่นใจในพยานหลักฐานทั้งหมด
ลุงอองอะไรเนี่ยไม่พ้นข้อหาหรอกคุณ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปดูคดีเก่าด้วยนะ
พวกฐานในฐานข้อมูลในระบบต่างน่ะ
คดีข่มขืนผู้สูงอายุเมื่อห้าปีก่อน

นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงคราม

ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เขาจะไปเทียบกันไง
คุณจำได้ไหมเหตุใหญ่ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปหลายปีแล้วนะ
ใช่ค่ะนี่ที่เรารายงานคุณผู้ชมไปว่าเขาปฏิเสธใช่ไหม
แต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อสักครู่นี้เองนะ
มีรายงานว่าลุงอองเนี่ยเขาเปิดปากรับสารภาพแล้วนะ

ไม่ได้ยิ้มอย่างเดียวค่ะเขาบอกแบบนี้ว่าเขาอะนะ
เตะยายไปสองถึงสาม ทียายอะเอาตังค์ฉันไปห้าร้อย โอ้โฮ
ก็เลยขอมีอะไรกับยายแล้วก็บอกยายด้วยนะว่าเดี๋ยวจะรับเป็นเมีย

ก็เลยเนี่ยลงมือทำร้ายแต่เขาก็ยังบอกนะว่าไม่ได้ข่มขืนยาย โอ้
ต่อให้เขาจะพูดยังไงก็ตามค่ะตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วเดี๋ยวก็คงจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะนอกจากยิ้มฟันขาวแบบนี้แล้ว